คุณผู้ชมค่ะมาที่ข่าวนี้กันบ้างดีกว่า

แต่ว่าเป็นหลุดเลขเด็ดออกมา

น้อย จะเป็นเสียงจะแบบ แล้วก็เสียงจะเป็นแบบนี้

คุณผู้ชมแต่ล่าสุดของพี่จินของเราให้เลขเด็ดมาด้วยนะจ๊ะ

ตามพี่จินไปที่มุกดาหารค่ะ

คนกำลังศรัทธาคนกำลังไปท่องเที่ยวกันเยอะเลย

จริงของเราไม่ได้ไปคนเดียวนะคะยังไป
กับนักร้องลูกทุ่งสาวน้อยน้องใหม่

ใครที่เป็นแฟนหมอลำน้องคนนี้เสียงลีลาไม่ธรรมดานะจ๊ะ

ซึ่งต้องบอกว่าร่วมงานกับรุ่นลูกเลยนะ

ใต้ตรงนี้เลยนะคะพี่จินเขาบอกนิดนึงก็แล้วกัน
อย่ามาเรียกพี่ว่าป้า

พี่จินอย่างเดียว ในวงการ

พี่เบิร์ต พี่เสกด้วยได้ไหม พี่เสก มีพี่ติ๊กอย่างเงี้ย พี่เสกเอาได้ ได้พี่ตลอดกาลและพี่ตลอด

ภูมโนรมตรมใจเออนะคะแล้วก็ดึงน้องเพลงเนี่ยมาร่วมฟิ
ด้วยก่อนเปิดกล้องถ่ายทำค่ะก็มีการตั้งโต๊ะบวงสวง
ถวายของมงคลเอาเลิกเอาชัยกับเจ้าที่เจ้าทางก่อน
และองค์ปู่พญานาคกันก่อนคุณผู้ชมคุณผู้ชมสองคน
แล้วคุณสองคนด้วย ดู คลิปนี้ ดีๆนะค่ะคุณผู้ ชมชมอยู่ เนี่ยค่ะดูพร้อมกัน
มันแดดร้อนมากแต่คนเนี่ยไม่ถอยเลย เออเออ คนเยอะมาก
คือแดดมันแรงมากแต่มันไม่รู้สึกร้อนเลย
บอกว่าอย่างนั้นมันรู้สึกเย็นอะไรอย่างนี้
เขาเชื่อว่าพ่อปู่เนี่ยเขามาให้พรหรือเปล่า
โดยอื้อจีนบอกว่าที่ดึงน้องเพลงมาร่วมงานด้วย
อกจากความสามารถและเสียงเพราะแล้วก็ไม่อยากตกเทรนด์ด้วยเหมือนกัน
เพราะว่าตอนนี้อีหล่าน้อยน้องเพลงเนี่ยนะ

พร้อมกันนี้ทั้งคู่ยังได้โชว์ลูกคอเป็นน้ำจิ้มมาฝากแฟนเพลงด้วยจ้า

โนรมยังคอยไอ้มา น้องนี้ใส่ตรงผู้มโนรมยังคอยไอ้มาหรือเห็นน้องเป็นคนมาสมัยเพิ่นเก่าไอ้ไข่ห่มตุ้งคิงแล้วไอ้ก็ลืมไหล ลา โอ้

บรรยากาศก็ได้รำก็สวยชุดก็ดี

นี่ไงแหมแจ๊กกะลีนก็ใจร้อน
โอ้โหคุณผู้ชมใจเย็นละกัน

ค่ะนอกโชว์ลูกคอแล้วพี่จินตลาของเราหลุดปาก
มีตัวเลขมงคลมาฝากด้วยจะเป็นยังไง

สี่ติ บ่แม่นนะ
หนูเว้าเล่นหนูเว้าเล่นบ่แม่นบ่แม่นเดี๋ยวมันจะผิดไม่เอาไม่เอา
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นอบายมุขค่ะ
เฮ้ย เมื่อกี้ หา สี่ ปกติเขา ไม่ให้ เลขนะ
เต็มเลยทำมาเป็นอุ้ยห้าสี่อุ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น
เออ เดี๋ยวมันตัวถือกอย่างนี้
อันนี้เอ้ยตกใจจริงหรือตกใจแกล้งเนี่ยนะ

เมาส์มอยนิดนึงบอกว่าเป็นทำเป็นหลุดปาก

แต่ว่าที่แน่มีอยู่เลขหนึ่ง สองสอง เลขอะไรจ๊ะ

คุณผู้ชมห้ามพลาดจริงนะคะเออดู

บรรยากาศน่าจะดีแน่นะคุณผู้ชมนะ